เกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะคือเรารู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าเมาไม่ขับ
เพราะว่าผิดกฎหมายเราก็รณรงค์กันมาตลอดถึงขั้นต้องเปลี่ยนเป็นคำว่าดื่มไม่ขับ
แค่รู้ว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลแล้วอยากขับมีผู้ชายคนนึงค่ะ
เขาเป็นทนายความแน่นอนอาชีพนี้ก็ต้องรู้กฎหมายนะคะ
แต่เขาเมาขับรถและไปชนรถคันข้างหน้าแต่เรื่องนี้เป็นข่าวดังแล้วก็แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
ก็เพราะว่าทนายความคนนี้เขาลงจากรถและมีสีหน้าระรื่นและส่งเสียงร้องออกมา
ไม่กล้าส่งเสียงร้องให้ฟังค่ะให้ไปดูในคลิปกลัวสำเนียงมันไม่ได้

ผมต้องไปรับเมียผม มุ่งหน้ามุ่งหน้าไปทาง ร่มครับ ไปทางเทพ เดี๋ยวจ่ายค่าเสียหาย ครับผมมาจากมาจาก ค่าเสียหายค่าเสียหาย
พี่เมาอะ แล้วคุณไม่
ช่วยผมเลยเหรอ ฮะ เฮ้ยกฎหมายคือกฎหมายเปล่าเมาแล้วขับได้ยังไงช่วยยังไงทนายความ
เป๋ายัง เดี๋ยวรอก่อนพี่เมาเนี่ย
นี่แหละค่ะไอ้เสียงร้องเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
คนก็เลยพูดกันติดปากเลยเหมือนกับหลายข่าวที่คนก็เอาคำพูดในข่าว

ถูกเหตุการณ์นี้นะคะครับ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนสะพานสาธรณ์ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
รถยนต์คันสีแดงคนขับอ้างตัวเป็นทนายความนะคะ
ชนท้ายรถเก๋งสีดำคันข้างหน้าแล้วก็บอกว่า
จะรีบไปรับภรรยาแล้วก็ยี่ฮิ้วส่งเสียงมาด้วยสีหน้าระรื่นค่ะ
แต่เราเบลอภาพไม่ได้ให้เห็นหน้านะคะ
แล้วที่รู้ว่าเป็นทนายความแน่เพราะว่าเขาลงมาจากรถ
ยื่นบัตรทนายความให้คู่กรณีแล้วก็บอกว่าอ้าวค่าเสียหาย

ก็มีสิทธิ์อะไรไปบอกเขาว่าคุณไปคุณไปกันได้แล้ว

นั่นน่ะสิคนถ่ายคลิปก็บอกเลยว่าทนายความคนนี้เมานะคะ
รู้เลยแต่บอกว่ารอเจ้าหน้าที่ก่อนนะ
ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมรอเดินกลับไปที่รถ
แล้วก็พยายามตะโกนบอกหลายครั้งว่าไปสอนอยานาวา
สนยานาวาจะไปรออยู่ที่นั่นประมาณนี้ค่ะ
พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
ทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะ ครับ ก็โพสต์คำว่ายี่หิ้วเหมือนกันค่ะ

ใช่แล้วก็ทำคลิปแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้นะคะ
ทนายความเป็นผู้รู้กฎหมาย
ทำผิดกรณีเมาแล้วขับซะเองเนี่ยสารอาจตัดสินโทษถึงจำคุกได้นะคะ
ถึงแม้ว่าเป็นการกระทำครั้งแรกก็ตามเพราะคุณเป็นทนายความไง
คุณรู้กฎหมายแต่คุณดันทำผิดกฎหมายเอง
กรณีที่ยังไม่มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
เจ้าหน้าที่ก็ยังระบุไม่ได้ว่าเมาแล้วขับจริงจริงอืม
เป็นผู้รู้กฎหมาย แล้วยังกระทำผิดต่อกฎหมาย โดยเฉพาะข้อหาเมาแล้วขับเนี่ย แม้จะเป็นความผิดครั้งแรกก็ตามที่มี
การโต้เถียงกันแล้วเขาอ้างว่า อ้างว่าจะมาบอกว่าเขาเมาไม่ได้นะ ยังไม่ได้เป่าเลยอ่าสมกับเป็นทนายความจริงๆถูกต้องครับ ถ้ายังไม่ได้
มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์โดยเจ้าที่ของของรัฐหรือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยตามพรบจราจรทางบกจะไปบอกว่าเขาเมาไม่เมาไม่ได้เพราะเขา ยังไม่ได้
ของเพจทนายคลายทุกข์ก็ได้มีการโพสต์เอาไว้เหมือนกัน
เป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมซึ่งถือเป็นอำนาจของสภาธนายความเลยนะคะ
ที่จะต้องไปตรวจสอบพฤติกรรมของทนายความคนนั้น
ดังนั้นตอนนี้ในโลกโซเชียลเลยมีคำฮิตคำใหม่ละ

ฮิวคุณภาคภูมิจะไม่ลองร้องดูสักหน่อยคะ

เหมือนเหมือนแต่ก่อนไงมีคำว่าฮันแน่

เมษายนปีหกสองนี่ไงเหตุการณ์เกิดขึ้นบนท้องถนนนะ
ตอนนั้นอะไรนะฮันแน่ชอบเร่งเครื่องหรือเปล่า นั่น

ผมเพื่อนโชคนี่นี่นะคะ

ว่าเออตกลงแล้วได้ตามดำเนินคดีแบบไหน